วันนี้นะคะคุณผู้ชม สิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา

ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
ก็ภาพบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
ซึ่งงานนะคะก็เป็นไปตามมาตรการเรื่องความปลอดภัยในสถานการณ์โควิดระบาดนั่นเองค่ะ
บรรยากาศในพิธีก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะอาเป็ดค่ะร้องไห้ตลอดเวลาจริงคุณผู้ชม
และด้วยมาตรการที่ต้องจำกัดจำนวนคนนะคะ
วันนี้พิธีก็มีเพียงแค่คนในครอบครัวนะคะ
สำหรับคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมแสงความเสียใจนะคะ
ก็คือพ่ออีทสุประวัตินะคะศิลปินแห่งชาติ
แล้วก็พี่เออนันต์บุญนาคนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เสร็จพิธีเมื่อช่วงเที่ยงค่ะ
อาเป็ดก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่ายังช็อกตั้งตัวไม่ทัน
เสียใจแล้วก็หดหู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมดูภาพนะคะเป็ดจูบลาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าเนื่องจากเป็นศพที่เสียชีวิตจากโควิด

ตอนนี้ก็ยังอาการทรงอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ยังคงต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ค่ะ
ซึ่งคนในครอบครัวไม่มีใครบอกเรื่องแม่เสียชีวิตให้พ่อรู้ค่ะ
อาเป็ดยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้เป็นโรคประสาทหลอน

เพราะกลัวค่ะกลัวว่าทางโทรศัพท์จะโทรมาแจ้งข่าวร้ายนะคะ
ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะนะ
โควิดครั้งนี้มันโหดร้ายจริง

กำลังใจกับครอบครัวของอาเป็ดด้วยนะคะ